ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเมาแล้วยิงกันค่ะวงเล่าเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ยิงกันมีทั้งเจ็บมีทั้งตายเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทลุงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่แคร่หน้าบ้าน ครับ

จังหวัดพัทลุงค่ะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุยังมีขวดเหล้ามีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ คนเจ็บสามคนค่ะนายเสถียรชูเสนอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
นายวิโรธชูมากอายุสี่สิบเก้าปีก็ต้องรีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเขาตายเลยนะคะนายเสถียรน่ะ
เพราะว่าถูกยิงเขาที่หน้าอก อีกสองคนที่บาดเจ็บเนี่ยเขา
ก็เจ็บหนักคนก่อเหตุก็คือชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็ร่วมวงเล่ากันนี่แหละนายอุปการรักนิ่มอายุสี่สิบ
หลังก่อเหตุตำรวจก็จับได้ที่บ้าน
พร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุคือจุดสาม
ก็มีแผลเหมือนกันนะคะมีบาดแผลที่บริเวณเท้าทั้งสองข้าง
เจ้าตัวยังเมาอยู่เลยเนี่ยค่ะตอนถูกจับอะ
แล้วก็ให้การบอกว่าก็นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนบ้าน
จู่หนึ่งในนั้นเนี่ยเอาปืนมายิงตัวเองจากใต้แครก
กระสุนโดนที่เท้านี่ไงก็โชว์แผลให้ดูที่เท้า

แต่ที่น่าเห็นใจก็คือมีเด็กคนนึงอายุแค่สิบขวบ
น้องโตโต้เขาเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านที่ตาย
เขาเห็นเหตุการณ์หมดเลยอะครับเนี่ยเด็กต้องมาเห็นเหตุการณ์
คนเมาคนยิงกันตายแบบนี้นะคะเห็นเหตุการณ์ตลอดค่ะ
เพราะว่านั่งอยู่ในบ้านเห็นเลยว่าคนก่อเหตุมาถึงบ้านแล้ว
หน่ำยิงทุกคนต่อหน้าต่อตาเลย
น้องโตโต้บอกโอ้โหยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ที่ต้องสูญเสียคุณตาไปแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างกับตา
ด่าตัวนั้นก็ด่าว่าเรื่องวัว

พอดีเหรอ ใช่

พบกับโดยคนละครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

พ่อก็ถูกยิงตายน้อง

ปการก็เลยแค้นบวกความเมา
ก็เลยลงมือก่อเหตุแต่สา

กันเรื่องวัวชนเครียดสะสมไม่

โรธที่เคยไปแจ้งตำรวจ

ก็เลยมาก่อเหตุนี้นะคะตอนนี้

ก็เสียชีวิตไปหนึ่ง
ปืนแบบนี้น่ากลัวฮะ เพราะว่า จริงค่ะ